กลับมาแล้วในช่วงนี้เดี๋ยวไปกินกันอย่างต่อเนื่องเลย
อาหารค่ะร้านนี้ถ้าเกิดว่าใครทานแล้ว
คุณจะได้ถาดกลับบ้านไปด้วย ของ โอ้โหของแถมเหรอ
ไปเลยสุรธานีจ้า นึกว่าเป็นสั่งอาหารมาเสิร์ฟพร้อมถาดอะคุณ

ลีลาการตำส้มตำแบบนี้เขาบอกว่าเข้าขั้นมือโปรเลยนะคะคุณ
เขาบอกว่าอร่อยแซ่บเวอร์แน่นอน

ในหนึ่งถาดเนี่ยก็จะมีส้มตำยำวุ้นเส้น
แล้วก็ลาบใส่มาในถาดเดียวกัน
บอกเลยว่าครบทุกเมนูสุดแซ่บเลยนะคะ
คุณป้าสุนีโรธรัฐเจ้าของร้านยำตำถาดแถมถาดเนี่ย
เล่าให้ฟังบอกว่าตอนแรกเปิดร้านอาหารตามสั่ง
อยู่ในอำเภอหลังสวนจังหวัดชุมพร
แล้วก็เพิ่งย้ายมาเปิดร้านที่นี่นะคะเพียงสองเดือนเท่านั้น
โดยร้านตั้งอยู่บนถนนในลึกตัดใหม่
ตำบลมะขามเตี้ยอำเภอเมืองแล้วก็เริ่มนำถาดสแตนเลส
ขนาดสิบสองนิ้วแบบนี้มาใช้เสิร์ฟอาหาร
เมนูก็จะมีข้าวผัดรวมมิตรแล้วก็ตำยำถาด
เพื่อให้มันดูน่ารับประทานมากยิ่งขึ้น
และก็ยังมีบริการส่งแบบดิลิเวอรี่ให้ถึงบ้าน
หรือว่าที่ทำงานด้วยโดยหนึ่งถาดเนี่ย
สามารถทานกันได้ สามถึงสี่ คนเลยนะคะคุณค่ะ
ราคาขายถาดละหนึ่งร้อยห้าสิบบาท
ทานเสร็จปั๊บแถมถาดกลับไปเลยจ้ะไม่ต้องเอามาคืน
นี่เป็นของสมนาคุณจากร้านนี่นะคะ
ป้าสุนีบอกต่อด้วยว่าลูกค้าส่วนใหญ่ที่มา
เขาจะมากันเป็นกลุ่มเพราะว่ามาคนเดียวทานไม่หมดนะ
หรือว่ามาเป็นครอบครัวก็ได้เช่นเดียวกัน
ส่วนกลุ่มลูกค้าประจำก็จะโทรมาสั่งก่อน
โดยเฉพาะวันหยุดเสาร์อาทิตย์แบบนี้โอ้โหสั่งกันเพียบเลย
สำหรับคุณผู้ชมในพื้นที่เขตเทศบาลนครสุราธานี
ถ้าอยากจะลองชิมเมนูนี้โทรสั่งได้เลยนะคะ

ทางร้านเขาบอกว่ามีบริการจัดส่งฟรีเฉพาะเขตเทศบาลนครสุราธานี
ส่วนพื้นที่อื่นถ้าอยากจะสั่งก็มีค่าบริการส่งเล็กน้อย

ได้แต่คุณจ่ายค่าเครื่องบินให้เขา
เขาก็จะมาทำให้คุณทานถึงบ้านเลย
งั้นอย่าเลยละกันจะลำบากไปนะครับ
เมื่อสักครู่แอบเห็นในไลน์คุณผู้ชมส่งมาบอกว่า
ร้านอาหารบ้านดาวล้อมเดือนที่เราไปตลอดกินอยู่ตรงไหน ตรงไหน

เดี๋ยวมีหมายเลขโทรศัพท์เดี๋ยวสักพักเดี๋ยวจะขึ้นให้นะ
ให้ทีมงานเขาไปหาก่อนว่าอยู่ตรงไหนอะไรยังไง

โทรศัพท์อาจจะจำไม่ได้แต่ผมจำได้อยู่แถวตลิ่งชัน ร้านบ้านดาวล้อมเดือนนะครับ
ส่วนช่วงนี้ยังมีอีกหนึ่งเมนูคุณผู้ชมเดี๋ยวพาไปกินกันเลยก็คือ
ข้าวพันผักไฮโซ

โอ้โหไฮโซสุดเลยแหละบอกให้เลยอยู่ที่จังหวัดสุโขทัยครับ

ว้ายไม่ได้โลโซขนาดนั้นกินได้กินได้

นี่ร้านนี้นอกจากจะอร่อยแล้วนะครับบรรยากาศร้านก็ดีอีกต่างหากครับ
ร้านป้าหมีข้าวพันผักอยู่ที่ตำบลหาดเซี่ยว
อำเภอศรีสัชนาลัยจังหวัดสุโขทัยนะครับ
ร้านนี้มีเมนูเด็ดที่ลูกค้านิยมสั่ง

โอ้ชื่อแต่ละอย่างนี่แหมมันแปลกเหลือเกิน
เพราะฉะนั้นเดี๋ยวไปดูหน่อยว่าที่มาที่ไปเป็นอย่างไรนะครับ
ถามคนนี้ป้าหมีหรือว่านางซ่อนกลิ่นเป้าอรุณ
โอ้โหกำลังบรรจงละเลงแป้งข้าวเจ้าที่เตรียมไว้ลงบนผ้าขาวบาง
ก็คือคล้ายกับข้าวเกียบปากหม้อแต่มันไม่ใช่คือเป็นข้าวเปิ๊บนะครับ
โอ้แล้วก็ทำมาแบบนี้มีหลายอย่างเลยทีเดียวนะครับ
โอ้ยทำไข่เนี่ยนะครับไข่ไก่

ม้วนไปแบบนี้ตีให้แตกก่อนนะขยี้ขยี้ลงไปแล้วก็เรียกว่าไข่ม้วนนะครับ
เสิร์ฟมาพร้อมกับน้ำจิ้มซุกี้แบบนี้แล้วก็โรยด้วยเกี้ยวกรอบ
อ่าเป็นสูตรเด็ดของร้านเขานะคะน้ำจิ้มก็เป็นสูตรเด็ดเหมือนกันนะ

บรรยากาศร้านก็แบบนี้ครับนั่งทานไปแล้วก็นั่งชมวิวทิวทัศน์ธรรมชาติไปด้วยนะครับคุณผู้ชมครับ
แม่น่ากินสุดสุดไปเลยนะครับแล้วก็ป้าหมียังบอกอีกว่า
ถ้าเป็นลูกค้าที่เป็นเด็กเนี่ยมักจะชอบกินไข่ม้วนอย่างที่บอก
เด็กไม่ชอบกินผักใช่ไหม

เอาล่ะแล้วเขาบอกว่าเคยมีเด็กคนหนึ่งมาทานนะครับ
โอ้โหทำสถิติสูงสุดนะครับกินกันถึงยี่สิบจานเลยทีเดียว
ไม่น่าคนเดียวค่ะคุณ ถ้ามาทานยี่สิบจานนี่น่าจะเป็นกลุ่ม
โอ้โหถือว่าถูกอกถูกใจเลยสั่งกินเยอะ
ราคาก็ไม่แพงนะ๒๕บาทเท่านั้นเองนะคะ
แล้วครับส่วนก๋วยเตี๋ยวก๋วยเตี๋ยวดำต้มยำไข่เนี่ย

ราคา สามสิบห้า บาท แล้วเขาบอกที่มาที่ไปว่าทำไมถึงเรียกว่าก๋วยเตี๋ยวดำ

จบขอบคุณสำหรับที่มาที่ไปของก๋วยเตี๋ยวนี้นะคะ
ร้านนี้ก็หาไม่ยากนะถ้าเกิดว่าสนใจก็ลองไปแวะทานกันได้
เป็นของขึ้นชื่อของสุโขทัยอยู่แล้วสำหรับเมนูข้าวเปิ๊บ
เอาล่ะครับมาถึงช่วงท้ายของรายการต้องขอขอบคุณคุณผู้ชมนะครับ
ที่ติดตามรับชมรวมไปถึงทุกข้อความไลน์เลยนะครับที่ส่งมาในวันนี้
นี้ขอบคุณทุกคนมากจริงนะคะส่งกันมาเยอะแยะทักทายเราด้วยนะ
ทั้งที่อ่านแล้วก็ไม่ได้อ่านนะคะอย่าน้อยใจกันไปนะจ๊ะ
แล้วก็ที่สำคัญอย่าเพิ่งเปลี่ยนช่องไปไหน
เพราะว่าเดี๋ยวจะมีการถ่ายทอดสดกันกันฟุตซอลไทยลีกคู่สำคัญเป็นคู่ปิดท้ายฤดูกาลนี้
ติดตามกันได้นะครับส่วนช่วงนี้หมดเวลาของเราทั้งสองคนแล้ว